มาดูกันต่อดีกว่านะคะโอ้ว่าที่ซุปตาคนใหม่
แอลลี่นั่นเองนะคะก็เป็นศิลปินใหม่นะคะ

วันก่อนคุณกึ้งนะคะแล้วก็น้องแอลลี่ก็มาที่บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
บอกว่าตอนนี้เรื่องไปเกาหลีต้องพักก่อนนะ

แต่ว่าแพลนต่างต้องรอลุ้นรวมไปถึง
จริงหรือไม่คุณกึ้งเนี่ยห้ามเอลลี่มีแฟน
จริงหรือเปล่า น้องอายุสิบห้าเองนะไปฟังเลยค่ะ
หายเหนื่อยขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าพอเพลงออกมา
หนูก็รู้สึกว่าแบบที่เทรนด์มาทั้งหมดมันคุ้มมากเลยค่ะ

น่าจะต้องกลับไปฝึกที่เกาหลีอีกค่ะหลังจากนี้ค่ะ

ไม่มีค่ะเป็นกฎของบริษัทอยู่แล้วค่ะ

นี่คือห้ามไหมคะหรือว่าจริงก็น้องยังเด็กอยู่แหละเนอ
คือจริงเราผมก็เปิดโอกาสให้คือเหมือนหลานหนึ่งคนนะครับ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ทำงานให้หนักไว้ก่อนครับ

โฟกัสที่งานอย่างเดียวแล้วก็เรียนด้วยค่ะ
เอาใจช่วยนะคะเพราะว่าหลายคนก็อยากเห็นน้องแอลลี่นะคะ

เพราะว่าดูน้องคือแววมาได้มากเลย

ในสิบล้านวิวนี่มีของดิฉันเยอะเหมือนกันนะคะ
กำลังฝึกอยู่เออยังไม่ได้
ได้อยู่นะ อายุอะไม่ได้ แต่ว่าน้องน่ารัก
ก็ติดตามผลงานของน้องกันต่อไปนะคะให้พัฒนาตัวเองกันไปเนาะ